พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องใกล้ตัว
หลายคนเห็นห้องน้ำคนพิการก็มันใหญ่ดีมีพื้นที่กว้าง

แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้นั่งวิวแชร์เอง
เราไม่ได้เป็นผู้พิการเองนะคะ
ดังนั้นเนี่ยมีอีกมุมหนึ่งที่มาแชร์บนโลกโซเชียล
เป็นคลิปที่เป็นการทดลองใช้ห้องน้ำคนพิการ

เขาบอกว่าบางทีเนี่ยไม่ใช่แค่ space ใหญ่ ไม่ใช่แค่พื้นที่ใหญ่
แต่เรื่องของความสะดวกในการเลื่อนประตู

ไปดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนประตูอะมันต้องเปิดเข้าไป

เปิดออกไม่ได้ใช่ไหมข้อหนึ่งนะข้อสอง
ถ้าเกิดกูเข้าไปนะปุ๊บ กูจะปิดประตูยังไง โอเค กูอาจจะถอยหลังเข้า ปิดประตู
เอาใหม่เอาใหม่ อย่างเงี้ยไม่มีทาง

ข้างหลังติดชักโครกละ

ก็ฝากไปถึงคนออกแบบนะฮะ

แค่ฝากมาบอกกันจุ๊บ

แต่จริงเข้าใจเลยอะ
คือบางทีเราเรื่องเรื่องเล็กน้อย
บางทีอาจจะหลุดไป
เรื่องประตูเปิดเข้าหรือเปิดออก

บางทีความสูงหรือราวเกาะหรืออะไรแบบนี้

มีภาพที่ออกมาว่ามีโถส้วมตรงนี้เราเกาะตรงนี้แต่ทิชชู่
อยู่อีกมุมหนึ่งใช่อะไรแบบนี้
เพราะว่าเป็นมุมที่คนออกแบบเนี่ยไม่ได้อยู่ณจุดนั้นที่เขานั่งวีลแชร์เหมือนกัน
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคลิปนี้แหละค่ะ ออกมาเผยแพร่บนโลกโซเชียลบอกว่า
ไม่มีอะไรมาก แต่ก็ ใจความก็ดูมีเหมือนกัน

คลิปนี้ก็ถ่ายโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิตค่ะ
ขณะชายหนุ่มพิการท่อนล่างได้ทดสอบการใช้งานห้องน้ำคนพิการ
รถเข็นวิวแชร์แต่ปรากฏก็อย่างที่เห็น
ไม่สามารถใช้งานได้นะคะเนื่องจากประตูห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบผลักเข้า
ส่งผลให้เมื่อรถเข็นวิวแชร์เข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
ผู้ที่นั่งอยู่บนรถเข็นจะปิดประตูไม่ได้ค่ะ

ซึ่งนายโอเล่ชื่อของหนุ่มที่นั่งรถเข็นวีลแชร์นายนี้เนี่ยนะคะ ก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่อยากจะให้ระบุสถานที่ เนื่องจากคลิปนี้ตั้งใจสะท้อนถึงการออกแบบห้องน้ำคนพิการที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยนายโอเล่ก็ระบุว่า
ส่วนตัวนั่งรถเข็นมา หก ปีแล้วนะคะ
พบห้องน้ำประเภทนี้อยู่หลายแห่งค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากถึงหน่วยงานสถานที่ต่าง
คำนึงถึงการออกแบบแล้วก็การใช้งานได้จริง
โดยห้องน้ำคนพิการที่สามารถใช้งานได้จริงนั้น
ส่วนใหญ่แล้วจะประตูจะเป็นแบบบานเลื่อน
ไม่ใช่การผลักเข้าไปแบบที่ปรากฏในคลิปนะคะ ฝากด้วย จุ๊บ คงต้องเป็น ประตูเลื่อนครับจุ๊บ จุ๊บ เออแต่จริงนะ
หลายครั้งที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประตูเลื่อน เนาะ อันนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้ยังยังคิดอยู่เหมือนกันว่าเออเป็นแบบเปิดน่าจะ ค่ะ ใช่ใช่

คือถ้าเปิดออกก็ยังโอเคเนอ
จริงแล้วเนี่ยห้องน้ำคนปกติธรรมดาเนี่ย

ถ้าจะต้องแทรกตัวเบียดทั้งถังขยะที่วางอยู่ตรงมุม
แล้วก็แบบทำตัวรีบเพื่อจะปิดประตูให้ได้ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำก็มีเหมือนกัน